เรื่องราวที่หลายคนไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นจริงนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีกระแสข่าวมานานและรักรักเลิกเลิกระหว่างต้นอาจกับแต้วณฐพรนั่นเอง
ท้ายที่สุด สิบสี่ ปียื้อเอาไว้ไม่ไหวค่ะทั้งสองคนเลิกกันเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ
หลายคนติดตามแล้วก็ตกใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะว่าเฮ้ยจริงๆหรอที่คู่รักที่ดูจะเป็นที่หลายคนชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบเป็นคู่รักที่น่ารักคู่หนึ่งเลยนะคะสิบสี่ปีคบกันมานานมากๆเลยนะคะแม้ว่าไม่มีคำว่าเลิกจากปากแต้วแต่ชัดเจนแล้วนะคะว่าทั้งคู่ไปต่อกันไม่ได้ไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะ
เห็นว่ามีการทิ้งระยะห่างกันมากว่าหนึ่งเดือนแล้วนะคะแต้วย้ำด้วยว่าพร้อม move on สวยๆแบบไม่ต้องทำใจอะไรมากค่ะแต่ว่าประเด็นมันไม่จบตรงนี้ค่ะไม่จบที่ว่าแค่แต้วโสดเพราะว่ามีคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเยอะเลยทีเดียวโดยเฉพาะข่าวลือว่าที่เลิกกันไปกับหนุ่มต้นเป็นเพราะว่าแต้วเนี่ยมีหนุ่มไฮโซคนใหม่แล้วก็พร้อมเปิดตัวเร็วๆนี้ด้วยซึ่งทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐไม่นิ่งนอนใจนะจ๊ะสอบถามไปยังแหล่งข่าว
ที่ตั้งวงเมาส์เนี่ยเอาเมาส์ยังไงอะพูดมาเลยแต้วเขาบอกว่าแต้วเนี่ยมีหนุ่มไฮโซมาตามแจกขนมจีบมากมายทั้งไฮโซที่เพิ่งเลิกกับดาราสาวหมวยหรือจะเป็นไฮโซที่รวยล้นฟ้าหน้าเป๊ะค่ะอะไปทายกันเอาเองไปเดากันเอาเองที่เล่ามาทั้งหมดนี้นะคุณผู้ชมย้ำนะเป็นแค่ข่าวลือยังไม่ได้รับการ confirm นะจ๊ะซึ่งหลายคนก็อยากรู้ว่าเอาจริงๆแล้วพี่ต้น

ลือทั้งหมดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอแต้วออกมาเคลียร์ดีกว่า

ทุกวันนี้ดิฉันยังตีรังกาโชว์อยู่เลย